ไปดูลูกลูกสาวพญานาคคนนี้

มันเหมือนลาหูออกจากชีวิตไปคุณผู้ชม
แล้วใช้วิชาเลขคณิตคิดเร็ว
คุณผู้ชมคะในการเราซื้อลอตเตอรี่เราต้องสลับไปสลับมาสลับคู่
ถูกลอตเตอรี่เกือบสามสิบใบค่ะ
ธัญญาเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนนี่แหละค่ะ

ถอยรถออกมาปุ๊บหนูต้องถูกแน่

คันแรกนะคะเป็นซีวิกก็คือแบบว่าให้พระอาจารย์เจิมแล้วก็ถูกลอตเตอรี่
ประกอบด้วยธัญญาเชื่อว่าปีนี้ครบอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ
เป็นเบนเจอร์เพศที่ดีค่ะหลังจากที่ปีที่แล้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ฟาดเคราะห์เยอะแยะก็เรารายงานข่าวไปมีข่าวเยอะ

ธัญญาสยามจะพบเจอแต่ความปังเท่านั้น
เล็งไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราเจิมปุ๊บ
คือจะเป็นพระอาจารย์ที่เรานับถือตั้งแต่คันแรก
ก็ให้ท่านเจิมให้พอเจิมปุ๊บก็จะมั่นใจเลยว่าออก

ปีนี้ก็เป้าหมายเราหลักเลยเราอยากจะ ปิด

ก็เลยคิดว่าเบนเจอร์เพศน่าจะเป็นเบนเจอร์เพศที่ดี

ใช่เพราะว่ายี่สิบสี่เราเบนเจอร์เพศหนักมาแล้วหลายเรื่องเลย

คือก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าทำบุญแล้วมันจะปัง

อย่างที่บอกไปน้องนับถือพญานาคค่ะ

นั่นคือสร้างองค์พ่อปู่พญานาคให้ครบเก้าองค์ค่ะ

โดยธัญญาเชื่อนะคะว่าจากจิตศรัทธาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ

เงินทองไหลมาเทมาเหมือนอย่างทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ

แล้วก็สร้างปู่กับย่า
เราก็ยังคงจะสร้างให้ครบเก้า
ก็จะจะได้องค์ที่สี่แล้ว
ใช่ค่ะก็คือจะครบเก้าแล้วตามที่เราแบบตามที่เราตั้งไว้แล้ว
ตอนแรกหนูเคยคิดว่าทำบุญอะ

ทำบุญทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันเห็นผลเอง

ทำบุญกันก็ดีนะเป็นการเผื่อแผ่นี่แหละ
แล้วก็เป็นการสร้างสมบุญไงนะคะ
ก็ขจัดเป่าคนที่แบบว่าหวังไว้ดีของเราเนี่ย

ให้แต่คนที่แบบว่าดีๆนั้นเข้ามาในชีวิตเรา ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกด
แชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง